ของขึ้นชื่อของจังหวัดพิจิตรเลยก็คือข้าวเม่าทอด

เขาอยู่คู่กับงานแข่งขันประเพณีเรือยาวมานานมาก
สร้างรายได้ปีหนึ่งเป็นล้านล้านเลยคุณผู้ชม
ไปดูกันเลยอยู่ที่วัดหาดมูลกระบือจ้า
นอกจากประเพณีแข่งเรือยาวที่จังหวัดพิจิตรนะคะ

แล้วก็ที่รู้จักของคนไทยทั่วประเทศแล้ว
ยังมีอีกหนึ่งสิ่งค่ะที่คู่กับประเพณีนี้
นั่นก็คือข้าวเม่าพอกหรือข้าวเม่าทอดนั่นเองค่ะ
เป็นสิ่งที่คู่กับประเพณีแข่งเรือยาวพิจิตร

กำลังทำอยู่เลยสวัสดีค่ะ คุณพี่ขา

ที่มาของข้าวเม่าพอกเนี่ยก็คือ
เอาข้าวเม่าที่เหมือนกับปรุงเสร็จแล้วใช่ไหมคะ

มีข้าวเม่ามีแป้งมีน้ำตาล

แล้วก็เอามาพอกกับกล้วยไข่
แล้วก็เอามาทอด ถูกไหมคะ
เสร็จแล้วเราก็เอาแป้งมาโปะทับอีกทีนึง
สมัยก่อนนี่ขายกันแค่สามบาทห้าบาทนะคะ

ก็เลยราคาอยู่ที่แพ็คละ สามสิบ บาท
แต่ว่าเงินทั้งหมดเนี่ยก็เข้าวัดเข้าวัดทั้งนั้นเลยค่ะ
การทำข้าวเม่าพอกชาวบ้านตำบลย่านยาวอำเภอเมืองพิจิตร
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุ
แบ่งหน้าที่กันทำตั้งแต่เช้า
เริ่มตั้งแต่แผนกปอกกล้วยไข่
นำกล้วยมาพอกกับข้าวเม่า
ที่ผสมด้วยมะพร้าวและน้ำตาล
จากนั้นส่งมายังฝ่ายทำหน้าที่ทอดกล้วยไข่ด้วยเตาฟืน
ตั้งกระทะร้อนทอดกล้วยไข่
พอกด้วยข้าวเม่าจนสีเหลืองได้ที่
และส่งต่อมายังฝ่ายทอดหน้าข้าวเม่า
ที่ใช้แป้งผสมไข่และเกลือ

นำมาโปะไว้เป็นหน้าข้าวเม่า
จากนั้นฝ่ายจำหน่ายจะห่อกระดาษใส่ถุง

เป็นการทำงานที่มีระเบียบขั้นตอนจริงๆค่ะ ใน

ขอลองทอดหน้าข้าวเม่าพอกดูสักหน่อย

เพราะต้องใช้ความชำนาญในการทำหน้าข้าวเม่า
ให้สูงและสวยงาม
สำหรับการทำขนมข้าวเม่าพอก
จำหน่ายในงานแข่งเรือยาว

ตั้งแต่อดีตเจ้าอาวาสวัดหาดมูลกระบือรูปเดิม

หรือพระครูพิเชษธรรมคุณ
เป็นรางวัลให้แก่ฝีภายที่ชนะการแข่งขัน
เขาทำกล้วยทอดแล้วก็ข้าวเม่าพอกเนี่ยมารวมกันที่วัดนะ

จะได้ข้าวเม่าพอกหรือกล้วยทอดไปเป็นรางวัลทุกลำนะฮะ
ตอนหลังเนี่ยมีเหลือเยอะ
ทางวัดก็คิดว่าน่าจะไปทำอะไรดีที่เป็นประโยชน์
หลวงพ่อท่านก็เลยรวมกลุ่มกับชาวบ้าน
ทอดจำหน่ายในราคาที่ย่อมเยาไม่แพงมาก
สำหรับวัตถุดิบที่ใช้ปีนี้
จะใช้มะพร้าว สองหมื่น ลูก

จากเดิมสั่งที่อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี
แต่ราคาค่อนข้างแพงจึงต้องการลดต้นทุน
ส่วนกล้วยไข่ใช้ประมาณ ห้าหมื่น หวี
น้ำมันที่ใช้ทอดก็ร่วม สองร้อย ปี๊บค่ะ
และยอดจำหน่ายปีที่แล้วขายได้ประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
แต่ต้นทุนก็ประมาณหนึ่งล้านบาทแล้วค่ะ
เนื่องจากกล้วยไข่และมะพร้าวหายากและราคาค่อนข้างแพง
ส่วนปีนี้คาดว่าจะทะลุเป้า หนึ่ง ล้านบาทเช่นเดิม
นอกจากความอร่อยของข้าวเม่าพอกที่อยู่คู่กับประเพณีแข่งเรือยาวแล้ว
อีกหนึ่งสิ่งที่อยู่คู่กันนั่นก็คือความร่วมแรงร่วมใจกันของชาวบ้าน
ที่ไม่มีค่าตอบแทนใดๆ นอกจากจิตอาสาและร่วมกันทำบุญจริงๆค่ะ
มากนะโดยเฉพาะการทอดข้าวเม่าพอกเนี่ย ต้องใช้คนเป็นจำนวนมาก
ได้อาศัยศรัทธาของญาติโยมพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลย่านยาวตำบลห้วยขวาง
ที่มีต่อพระเด็จพระคุณหลวงพ่อเดิมอยู่
ก็ก็ ให้ความสำคัญกับทางวัดก็มาช่วยงานกันตลอด
อาตมาภาพก็ได้มาสืบต่องานของพระเด็จพระคุณหลวงพ่อ
ก็พยายามที่จะ ส่งเคราะห์โยมเท่าที่จะทำได้
ก็คือ พยายามรักษาโยมที่เข้ามาช่วยวัดอยู่แล้ว
ให้มาช่วยได้เหมือนเดิม
นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ

เพราะว่าคนที่ซื้อข้าวเม่าพอกเงินทุกบาททุกสตางค์
จะพาไปสร้างสาราแล้วก็ทำนุบำรุงวัดค่ะ